จะมีการตั้งคำถามว่ามีการเสียภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องหรือไม่
ล่าสุดนะครับกรมศุลกากรก็เตรียมที่จะเรียกดาราสาวเข้าไปให้ข้อมูล
กรณีซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังหลายใบมาจากต่างประเทศแล้วนะครับ
ขณะที่อธิบดีกรมศุลกากรยืนยันว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติในการเก็บภาษี
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ภาพของดาราสาวมินพีชยาที่ถ่ายคู่กับกระเป๋าหรูราคาแพงนับสิบใบ
กำลังเป็นประเด็นในสังคมเมื่อมีคนในสังคมออนไลน์
ตั้งข้อสังเกตถึงการซื้อกระเป๋าราคาแพงในต่างประเทศของนักแสดงรายนี้
ว่ามีการเสียภาษีนำเข้ากับกรมศูนยากากรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
เพราะกระเป๋าหรือสินค้าที่ซื้อจากต่างประเทศหากจะนำเข้ามาในราชอาณาจักร
จะมีกฎหมายศุลกากรควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้พ่อค้า
ลักลอบนำสินค้าพรีออเดอร์จากต่างประเทศเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย
นายกุฤษสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ศุลกากรประจำท่าอากาศยาน จะมีระบบการสุ่มตรวจสินค้าของผู้โดยสาร
ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว
เพราะไม่ได้เพียงป้องกันไม่ให้กลุ่มพ่อค้าอาศัยช่องทางนี้

ยังเป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งของผิดกฎหมาย
เล็ดลอดเข้าประเทศไทยอีกช่องทางหนึ่งด้วย

จากการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากร

ไม่พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย
แต่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องขึ้นบัญชีดาราสาวรายนี้
ในกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงจะกระทำความผิด
กรมศุลกากรไม่ได้ละเลยในของพวกนี้นะครับ

และเป็นบุคคลที่ อยู่ในฐานความเสี่ยงของเรา
เราก็จะตามตั้งแต่ลงเครื่อง
อย่างคุณมีนเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในฐานข้อมูลของเรา

เพราะฉะนั้นถ้าเดินทางไปไหนหรือว่าอะไรต่างเหล่านี้เนี่ย
ครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจ

กรมศุลกากรยังได้ระบุอีกว่ากรมศุลกากรอยู่ระหว่างการทำหนังสือเชิญตัวมินพิชยา
เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่ามีเจตนากระทำความผิดจริงหรือไม่
โดยหากพบว่ามีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงภาษีสุรกากร
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันที

เพื่อที่จะให้ชี้แจงการได้มานะครับ
ว่าได้มีการนำ ของที่ได้โชว์ไว้ตรงนี้เนี่ย

ซื้อที่ไหนอย่างไรก็จะสอบสวนข้อเท็จจริง
แต่ถ้าพบว่ามีการซื้อเข้ามาจริง
แล้วก็มีการ ลักลอบออกไปเนี่ย

ทุกคนกรมศุลกากรถือเท่าเทียมกันหมดนะครับ
ไม่มีคนไหนว่าจะเป็นดาราแล้วมีอภิสิทธิ์อะไรต่างๆ

ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ มีนาคม สองพัน
ศูนย์บริการศุลกากรท่าอากาศยานดอนเมือง
มีการจับผู้ที่ลักลอบนำสินค้า
เลี่ยงภาษีสุรกากรมากถึง ยี่สิบห้า คดี

ขณะที่สำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ได้มีการจับกลุ่มมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย
มูลค่าไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า
และรองเท้าแบรนดเนมชื่อดังจากต่างประเทศ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน